และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะสำหรับการสูญเสียของวงการพระสงฆ์ ไทยนะคะ ครับ
เมื่อเกิดเหตุพระธรรมสุธีหรือเจ้าคุณสนอค่ะ
เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกตราชวรมหาวิหารนะคะได้มรณภาพภายในกุฏิของวัด
จากการที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบว่าเป็นการอัตตวินิบาตกรรมค่ะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้จากคุณธนากรริตุผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะจากวัดสะเกตราชวรมหาวิหารค่ะ

ในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายเกี่ยวข้องทั้งหมด
นะครับไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจของสถานีตำรวจนครบาลสำราญราช
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐาน

กำลังดำเนินการในส่วนขั้นตอนของการตรวจสอบ
บริเวณที่กุฏิของคณะหนึ่งภายในวัดสะเกตราชวรมหาวิหารนะครับ
ซึ่งกุฏินี้ครับเป็นกุฏิของทางด้านของท่านพระพรมสุธี

ท่านเป็นอดีตนะครับของกรรมการมหาเทราสมาคม

และที่สำคัญคือท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดสะเกตราชวรมหาวิหารด้วยนะครับ

เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีลูกศิษย์คนสนิทของท่านนะครับ
ได้มาที่กุฏิของวัดแห่งนี้นะครับ
แล้วก็มาเพื่อที่จะมานิมนต์ท่านไปปฏิบัติทางกิจของสงฆ์ในช่วงเช้านะครับ
แต่ปรากฏว่าทางลูกศิษย์คนสนิทนั้นก็มาเคาะประตูแล้ว
ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับนะครับ

มาพบว่าท่านนั้นได้มรณภาพอยู่ภายในกุฏิแล้วนะครับ
จึงมีการประสานงานกับทางตำรวจในการเข้ามาตรวจสอบในที่เกิดเหตุครับ
เหตุการณ์นี้ขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาหกนาฬิกาเสร็จ
เพราะว่าทางเจ้าที่จะต้องทำการตรวจสอบรายละเอียดข้างในอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ภาพเองหรือจะมีเหตุสาเหตุอื่นใดหรือไม่นะครับ แต่จากข้อมูลนะครับที่ทางทีมข่าวของเราลงมาในพื้นที่และได้สอบถามกับทางพระลูกวัดรวมทั้ง
ผู้ที่เป็นญาติโยมที่อยู่ภายในวัดสะเกศเองก็ทราบนะครับว่าตั้งแต่ช่วงที่ท่านถูก
ปลดออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ท่านก็เก็บตัวอยู่ภายในกุฏินะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยมีใครได้เห็นท่านมากนักนะครับ
เนื่องจากว่าท่านจะให้เฉพาะลูกศิษย์คนสนิทและก็คนที่เอ่อ
รู้จักนะครับเข้ามากราบนิมนต์ท่านเท่านั้นส่วนตัวท่านเองก็จะไม่ค่อยได้รับกิจนิมนต์ไปที่ไหนแต่อย่างไรนะครับ
แต่สิ่งที่ทางทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือตั้งแต่ที่ท่านอ่า
เกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับท่านก็เกิดภาวะอาการเครียดจงต้องไปรับยาจากทางโรงพยาบาลมาฉันเป็นประจำนะครับ
ซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของการที่ท่านตัดสินใจในการอัตวิบัติกรรมหรือไม่ยังต้องเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่ทางตำรวจจะต้องทำการสืบสวนสอบสวนอยู่ในขณะนี้ครับ